ไปดูภาพบรรยากาศโดยรวมทั้งหมดก่อนบินขึ้นไปสูงแล้วถ่ายลงมาโอ้โห บรรยากาศดีมากเลยคุณ
ใช่ไหมน่าไปอะครับที่นี่คือบ้านน้ำจวงตำบลบ่อภาคอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลกครับ
ในช่วงที่กำลังเดินทางเข้าสู่หน้าหนาวแบบนี้บ้านน้ำจวงถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ที่กำลังฮิตฮอตอย่างมากในหมู่นักท่องเที่ยวนะครับทำไมนะเหรอก็เพราะว่าภูมิประเทศของหมู่บ้าน
บ้านน้ำจวงแห่งนี้ถูกล้อมรอบไปด้วยภูเขาลำเนาไพรและเป็นพื้นที่ที่ตั้งอยู่บนความสูงกว่า หนึ่งพันแปดร้อย เมตรนะ
อันนี้บางคนไม่รู้นะว่า สูงขนาดไหนบอกเอาไว้ก่อนว่าสูงประมาณนี้ ค่ะ
และเขามีนาขั้นบันไดที่สวยงาม
พร้อมกับทุ่งดอกคอสมอส

เดินเข้าไปนี่หายไปในทุ่งคอสมอสเลยทีเดียว

แล้วก็ดอกเก๊กหวยที่กำลังเบ่งบานในช่วงนี้

เป็นยังไงคะ สิบห้าถึงสิบเก้า

อากาศเย็นสบายครับคุณผู้ชมครับ
และนอกจากวิวหลักร้อยล้านแล้วนะ

โฮมสเตย์ครับเข้าไปพักผ่อนกันได้สบายใจ
ไปเป็นหมู่คณะก็นอนรวมกันแบบนี้

แบบเห็นวิวข้างนอกก็มี

แล้วถ้าใครบอกว่าอยากนอนกลางดินกินกลางทราย

ใช่ค่ะนอนในเต็นต์ค่ะคุณ
เขามีจุดที่สำหรับกางเต็นต์ให้ด้วย

ใครอยากจะลองไปก็ไปกันได้นะครับ

ผัดผักลิ้นมังกร
ผัดผักเมืองหนาวอื่นอีกมากมาย

เอาไปทำอะไรได้หลากหลายเมนูเลยนะ
น้องใบตองแล้วนอกเหนือจากนั้นเขามีแกงเลียงไก่ดำ
หมูภูเขาย่างอบโอ่ง

เฮ้ยไอ้หลามปลากั้งนี่ไม่ธรรมดา

เขาไปจับปลามาจากที่ไหนรู้ไหม ที่ไหนคะ
น้ำตกตาดปลากั้ง

บอกว่าไอ้ผักลิ้นมังกรเนี่ยนะ ลิ้นมังกร ลิ้น เอาลิ้นเดียวพอ
จริงนี่คือเค้กลิ้นมังกร
วิธีการทำผมว่าน่าจะไม่แตกต่างจากเค้กกล้วยหอม
คล้ายกันแต่นี่เอามาทำเป็นเค้ก
มังกร น่าทานเหมือนกันนะคุณนะ
สุดยอดเขาบอกว่าสรรพคุณมันดี
ตรงที่ว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระ

คงกระพันสวยหล่อพันปีหมื่นปี
จัดกันไปได้ที่นี่ที่จังหวัดพิศนุโลกอำเภอชาติตรการ
ลองไปกันดูผมแนะนำให้โทรไปจ้ะ
เพื่อสอบถามข้อมูลและวางแผนกันได้

ติดต่อกันไปได้เลยสำหรับใครที่สนใจอยากจะไปพักแบบโฮมสเตย์
หรือว่าไปเที่ยวชมแบบธรรมชาติที่มันแบบได้บรรยากาศธรรมชาติสุด
ไปสูดอากาศหนาวกลับมากันนิดหนึ่งในช่วงหน้าหนาวแบบนี้
ที่บอกให้โทรไปเนี่ยนะเพราะว่าช่วงนี้คนเยอะ
แล้ววันวันหนึ่งคืนคืนหนึ่งเขาบอกว่ารองรับนักท่องเที่ยวเต็มที่เลยนะ ค่ะ

เพราะว่าคือจริงแล้วต้องจำกัดนิดนึงแล้วช่วงหน้าหนาวแบบนี้คนไปเยอะจริงคุณผู้ชม
สถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าที่พักอาจจะต้องมีการจองล่วงหน้ากันนะคะ
นานด้วยนะคะไม่ใช่ว่าคุณจะไปอาทิตย์หน้าตอนอาทิตย์นี้วันนี้โทรไม่ทันแล้วนะคะ
แนะนำแบบนี้เพราะว่าไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดจริงเรานั้นเป็นห่วงเป็นใยเลย

ใช่แล้วอยากเห็นคุณผู้ชมไปเที่ยวนะคะ